ก็ไปทำบุญกันต่อนะคะทำบุญที่ไหนอะทำบุญที่จังหวัดพยาว
เออทำบุญเสร็จแล้วเราก็ไปขอโชคขอลาบกันบ้างดีกว่าเพราะว่า
คู่ซีเมืองพยาวพี่นักข่าวสองคนนี้พาเราไปขอโชคกับต้นตะเคียน
โอ้วัดตุ่นใต้ค่ะวัดตุ่นใต้วัดตุ่นใต้นะคะ
อยู่ที่บ้านตุ่นอำเภอเมืองจังหวัดพยาวครับคุณผู้ชมค่ะ
ข้างกำแพงวัดนี่นะจะมีต่อตะเคียนโบราณอายุกว่าร้อยปี
โอ้โหขนาดถึงสี่เมตรนะตั้งวางอยู่เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูได้เห็นบรรยากาศกัน
นี่เห็นไหมคะเห็นไหมคะ งานนี้บอกเลยนะคะว่าชาวบ้านเนี่ยโอ้สนอกสนใจ นี่นี่
นำดอกไม้ทูบเทียนมาขอโชคขอลาบจากต่อตะเคียนอายุร้อยปีท่อนนี้ด้วย
ชาวบ้านบอกเอ้าคุณพิธีกรมันใกล้ออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลงวดต่อไปแล้วนี่ไง
อีกแค่ห้าหกวันเท่านั้นเองอยากจะขอโชคขอลาบเผื่อที่จะได้มีดวงกับเขาบ้าง
ก็เลยจุดทูบเทียนอธิษฐานจิตนะคะพอจุดทูบเทียนอธิษฐานจิตเรียบร้อยแล้ว
ก็ต้องเตรียมอาวุธอาวุธสำคัญเลยนั่นก็คือแป้งค่ะ
แป้งขาวเอามาทาถูทาถูบริเวณต่อตะเคียนเหมือนพี่คนนี้
ลูบเบาถูไปถูมา ไม่นานค่ะ ชาวบ้านบางคนบอกมาแล้วมาแล้ว ยังไง

โค้ดลับไง คุณจำโค้ดลับนี้ไว้แต่บางคนบอกไม่เป็นแบบอื่นเป็นแบบอื่น
มีทั้ง one two seven เออ เอา one two seven เป็นคนรับอีกแล้วเหรอ
ใช่ ทูไฟเอท ก็มี เออยังมีอีกนะ โอ้ ทูไฟเอท อะไรอีก
ไม่บอก บอกแค่นี้พอ อ้าว เดี๋ยวมันจะ

พูดไม่ได้เพราะว่าแล้วแต่ตาใครตามัน
เออเนี่ยก็เป็นว่าคุณผู้ชมอยากดูก็แคปหน้าจอเอาไว้ไปดูเอาเองแล้วกัน
แต่เล่านิดนึงข้อมูลความเป็นมาของประวัติต้นตะเคียนนี้
ชาวบ้านเขาบอกว่าก่อนหน้านี้นะชาวบ้านเขาไปขุดสระ
แล้วก็ไปเจอต่อตะเคียนฝังอยู่

เขาก็เลยขุดขึ้นมาเอาไว้ที่วัดแห่งนี้แหละ

เกิดเรื่องราวปฏิหารขึ้นนะคะจนได้พัฒนาวัดนี้เป็นวัดตัวอย่าง

จนกระทั่งว่าผู้ใหญ่บ้านได้รับรางวัลแหนบทองคำ

รางวัลแหนบทองคำนี่คือทางกระทรวงมหาดไทยมอบให้กำนันหรือผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยม

ในการพัฒนาชุมชนพัฒนาหมู่บ้านแบบนี้

ชาวบ้านเขาก็เลยหลั่งไหลมาทำบุญที่นี่มากยิ่งขึ้น

นี่ก็เป็นเรื่องราวความเป็นมาของต่อตะเคียนแล้วก็วัดตุ่นใต้ที่เมืองพยาว

ผู้ซีเมืองพยาวเขานำเรื่องราวมาฝาก

นะคะว่าวันหลังชัดนิด

ใช่ชอบมากเขามักจะมีเรื่องราวดีมาฝากเรา

เรื่องราวที่พยาวยังมีอีกเยอะเดี๋ยวเล่าสู่กันฟัง